เขาบอกในหมู่บ้านชุดชั้นในเนี่ย
มันหายไปเยอะเหลือเกิน นะ ค่ะ
กว่าหลังคาเรือนนะฮะที่ชุดชั้นในหายไป
แขวนอยู่เหรอคะ แล้วเยอะมากจริง

ทำไมชุดชั้นในกูหายบ่อยๆ ไอ้กูก็นึกว่ากูตากไว้ ลมพัด ไปในป่าหญ้าที่ไหนได้ดูที่เนี่ย โอ้โห
เลี้ยงสลอน นั่นนู่นก็มีนี่ก็มีนั่นก็มีนี่ก็มี นู่นก็มี
โอ้โห ดูที่เนี่ย ของกูอันไหนวะนะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะฮะที่ชื่อรังสรรค์ใจแสนนะครับ
เอามาโพสต์เอาไว้นะฮะ ลงติ๊กต๊อกด้วยนะครับ
บอกเจอชุดชั้นในแขวนในกอไผ่ในซอยหลังโรงพยาบาลคลองขุงที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
แล้วก็บอกนี่ของใครก็มาเลือกกันเอาเองนะ
แต่จากสภาพที่เห็นคงเอากลับไปใช้ไม่ได้แล้วค่ะ เก่าเนี่ยฮะเปื้อนหมดแล้วนะครับ
เส้นทางตรงนี้มีชาวบ้านใช้เข้าออกหมู่บ้านเป็นประจำนะครับแต่กอไผ่จะอยู่ในที่ลับตานะครับ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีชุดชั้นในเยอะจริงนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือโรคจิตนะฮะที่ขโมยชุดชั้นในมา
อาจจะเอามาเพื่อสำเร็จความไข้หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
อย่างนี้คงไม่ได้เอามาขายเอามาเก็บไว้เยอะเหลือเกินมาแขวนไว้ตรงนี้นะฮะ
อย่างชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ
คุณรังสรรค์นะครับบอกว่าปกติใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
แต่ไม่ได้สังเกตนะฮะก่อนหน้านี้จนเมื่อวานเอกใจฮะว่าเอ๊ะมันอะไรเนี่ย
ห้อยอยู่ที่กอไผ่เยอะเหลือเกินพอเข้าไปดูเนี่ยโอ้โห
สิ่งที่เขากังวลกันก็คือเรื่องของความปลอดภัยฮะ
ถ้ามีคนโรคจิตอยู่ใน หมู่บ้านแบบนี้อันนี้น่ากลัว ทีนี้ผมก็แจ้ง เทศบาลไปแล้ว แจ้งนายกภูภูสิทธิ์คำล่านะ ก็อยากให้ระแวดระวัง เพราะบางทีกันชุดชั้นในซื้อมา ถ้าตากก็ตากข้างนอกบ้านเวลาออกไปไหนมาไหนก็เก็บเข้าในบ้าน อืม
คาเป็นพันๆเลยเสียดายตังค์อะดิ ไม่รู้ว่าใคร หายเฮ้ยของผมเมียผมไม่เคยหายแล้วเดี๋ยวผมไว้ในตักไว้ในบ้าน แต่ก็ มีข้างบ้านเขาเคยหาย อืมก็ก็หายเหมือนกัน อืมแต่ว่าของชาวบ้านก็มีหายไปเยอะ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคลองขลุงทราบเรื่องแล้วนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดให้ เดี๋ยวจะตามหาคนที่ทำผิดต่อไป คือส่วนหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องลัก ค่ะ อืม
ขโมยอะ แต่เขากังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยอะถ้าเกิดเป็นคนโรคจิตอยู่ในพื้นที่แบบเนี้ย ใช่คือตอนนี้แค่ขโมยชุดชั้นในแต่ต่อไปล่ะ